คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่พี่ลิซ่าอลิซาเบสกันบ้างดีกว่า
ก่อนหน้านี้พี่ลิซ่ายังจำได้ไหมออกมาโพสต์ทวงถาม
ค่าจ้างของเธอที่ไปเป็นพิธีกรงานประกวดเวทีหนึ่ง

คือหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยยังไงทำไมถึงต้องออกมาโพสต์
ถามถึงในโซเชียลมีเดียกันเลยทีเดียว
พอดีว่าพี่ลิซ่าเขาบอกว่าติดต่อไม่ได้
ก็เลยตัดสินใจโพสต์ถามถึงความคืบหน้าผ่านโซเชียล
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวบอกว่าได้รับเงินค่าตัวจากบริษัทที่จ้างงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงแต่สิ่งที่พี่ลิซ่าเป็นห่วงบอกว่า
พิธีกรร่วมและทีมงานส่วนอื่นเนี่ยก็คงต้องรอเคลียร์ปัญหาเรื่องเงินกันต่อไป
แววมาว่ารวมแล้วเนี่ยเกือบล้านบาทเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนั้นที่โพสต์จริงก็แค่แบบอยากโพสต์เพื่อแบบให้เขารู้ว่าเรารออยู่
อะไรอย่างนี้มากกว่าก็ไม่ได้แบบอยากจะแบบบาดหมางอะไรกัน
ปรากฏว่าพอโพสต์เนี่ยเขาก็ติดต่อกลับมาทันที
หลังจากที่ติดต่อไม่ได้โดยที่เขาก็บอกว่าเขา
เขากำลังรีบหาเงินอยู่อยากจะเคลียร์อะไรอย่างนี้
บอกโอเคคือขอแค่คุยกัน
เพราะว่าเราวงการเดียวกันเขาก็ขอให้ลบ
แล้วเขาก็สัญญาว่าเขาจะแบบคืนเงินให้
ภายในวันที่ หก สิงหาที่ผ่านมา
ลิซ่าก็รอแล้วก็ทักไลน์ไประยะนะ

เพราะถ้าไม่จริงก็จะได้ร่วมกับผู้เสียหายคนอื่น

ปรากฏว่าก็ได้วันที่เจ็ดค่ะครบจำนวนของลิซ่า
ช่าก็ถามเขาไปล่าสุดว่าแล้วคนอื่นล่ะจะได้ไหมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าสงสารคนอื่นเขานะคนทำงานนั้นเลยอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าจะรีบเคลียร์ครับจะรีบเคลียร์อะไรอย่างนี้
ลิซ่าก็เห็นใจก็ขอให้เขาทำอย่างที่เขาบอกแล้วกัน
ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคนที่มีปัญหาเรื่องเงิน
แล้วคนที่กำลังตามเงินอยู่เพราะว่ามันจำนวนก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้มันก็เป็นบทเรียนว่าครั้งหน้า
ถ้าแบบเราอาจจะต้องเช็คมากขึ้นอะไรอย่างนี้
เออทำงานไปแล้วรับเงินทีหลังมันก็เป็นธรรมดา
แล้วยิ่งติดต่อไม่ได้คนที่รออยู่เนี่ยมันก็ร้อนใจอะเนาะ
เป็นธรรมดานะคะก็เลยออกมาทวงถามผ่านโซเชียลมีเดีย
แต่ทุกอย่างตอนนี้เคลียร์จบลงด้วยดีแล้วนะคะ
พี่ลิซ่านี่เขาเป็นเจ้าแม่อีเวนต์คนหนึ่งของวงการบันเทิงบ้านเราเลยนะจ๊ะ
สนับสนุนคนทำงานต้องได้เงินนะคะคุณผู้ชม